คุณผู้ชมครับดื่มกาแฟกันแล้วก็ไปหาอะไรกินกันต่อเนื่องเลย

ทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อิ่มท้องไม่พออิ่มบุญด้วย
ว้าวแล้วก็ชามหนึ่งไม่แพงเก้าบาท
ก๋วยเตี๋ยวชามละเก้าบาท
จริงเหรอถูกสุดเลยครับ
พาไปอิ่มน้ำสำราญกันให้สบายกระเป๋าที่ตลาดน้ำสามโก้จังหวัดอ่างทอง
กับร้านก๋วยเตี๋ยวอิ่มบุญ
ความเด็ดความพิเศษของร้านนี้ไม่ใช่แค่รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมเพียงอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่าใครที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่คุณจะได้บุญกลับบ้านไปด้วย
เพราะว่ากำไรที่ได้จากการขายก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเจ้าของร้านเขาจะนำไปถวายให้กับทางวัด
ราคาเท่าไรเท่าไรไม่แพงนะครับชามหนึ่ง
บาท ว้าวมากอย่าใช้คำว่าไม่แพงใช้คำว่าถูกมาก
ใช่ถูกมากเลยอย่างที่น้องใบตองบอก
แล้วก็ไปถามเจ้าของร้านแม่ค้าแม่ขายครับก็คือนางสาวเดือนใจยา
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็เล่าว่าตนเองเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวในราคาชามละเก้าบาท
มาตั้งแต่เริ่มเปิดตลาดใหม่ๆแล้ว เห็นชามเล็กแบบนี้แต่เน้นคุณภาพนะครับ
นี่ราคาเก้าบาทแต่แน่นครับโอ้โหเขาบอกว่าบางคนนะมาทานชามเดียวก็อิ่มแล้ว
แต่ส่วนใหญ่มาทานเนี่ยก็สักสองชามก็อยู่ กำลังดีเลย
ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่ารสชาติมันกลมกล่อมพอดีกับขนาดของชามนะฮะ ค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับรับรองว่าถูกอกถูกใจแล้วก็ได้บุญกลับไปด้วยอีกนะครับ

เอาล่ะใครที่อยากจะไปนะครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาเปิดขายเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้น
วันหยุดสุดสัปดาห์ไงไปทานกันได้นะครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงไปทานให้อร่อยแล้วก็อิ่มบุญกันไป
แล้วนอกจากนี้ที่ตลาดน้ำสามโก้นะครับเขายังมีสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อป
ที่มีคุณภาพอีกมากมายให้เลือกซื้อให้เลือกชิมให้เลือกช็อปกัน
สบายสบายแล้วก็เพิดเพลินเจริญใจกันไปเลยนะครับ
ไปกันได้ครับที่นี่เลยฮะกินก๋วยเตี๋ยวให้อิ่มบุญกันไปก่อนนะครับ
แล้วก็ไปช็อปไปเพลินกันอยู่ที่ไหนที่ตลาดน้ำสามโก้อำเภอสามโก้
จังหวัดอ่างทอง โอ้โห สุดยอดเลยนะเป็นอีกที่หนึ่งนะที่บอกพลาดไม่ได้ทีเดียวนะ
อร่อยสบายกระเป๋าถูก โอ้โหแถมได้บุญอีกต่างหาก
ว่าใครจะไปเชื่อโอ้โหแค่เก้าบาทเองนะ จริงเลยนะ